จีลีบอม หลับตาจะร้องไห้เร็วใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างและมาเคาะที่ประตู ทีลีจีลีบอม
กรีดร้องยามค่ำคืนเขาอย่างไกลเข้ามาในบ้านมาหาเด็กที่ไม่นอน ชิลีจิลีบอม หลับตาจะร้องไห้ เร็วใครบางคนเดินผ่านหน้าต่างและมาเคาะที่ประตู
โทษนะคะ เพลงอะไรอะ เพลงหลอนมากนะคะ นั่นสิครับภาพที่เห็นคลิปที่กล้องถ่ายไปทั่วทุกมุมห้อง
ไม่ว่าจะไปเจอเหรียญบาทปริศนาวางที่หัวเตียง รอยคราบเหมือนรอยมือรอยเท้าแล้วก็ศาลพระภูมิ
ที่ระเบียงอันนั้นส่วนหนึ่งนะ แต่ไอ้ที่ชวนขนลุกขนแขน stand up ค่ะ
ตั้งแต่ล่างขึ้นบนเนี่ยเพลงเนี่ยแล้วนะฮะ โอ้ปลุกอารมณ์มากเลยอะไรมันจะขนาดนั้น ใช่ค่ะ
ติ๊กต็อก ท่านนี้ครับ คุณธนวินเอามาโพสต์เอาไว้แล้วมีข้อคว
ที่สิบเอ็ดเหนื่อยมาทั้งวันด้วยความ

พรุ่งนี้ ตอนเข้าห้องไม่ได้
ได้ห้องหมายเลขเมื่อกี้นี้มีภาพที่เขาถ่ายด้วย ห้าหนึ่งศูนย์ ก็คือ
ชั้นห้านั่นเอง ห้องที่หนึ่งศูนย์ ค่ะ
ปรากฏว่าห้อง ห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยพอเข้าไปพักแล้วห้องนี้นะครับนอน
หลับไปประมาณสามทุ่มกว่าด้วยความเหนื่อยล้าและอ่อนเพลีย

รู้ตัวอีกทีตอนประมาณตีหนึ่งสิบสามนาที

รู้สึกแปลกเหมือนมีใครเดินอยู่ปลายเท้า

แปลกที่สองได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ในห้องน้ำแล้วก็หยุดหายไป
อันนี้จริงแล้วถ้าเกิดว่าเราไปเปิดน้ำไว้
หรือบางทีปิดไม่สนิทอาจจะมีน้ำไหลจ๊อกก็ได้
ค่ะ แต่ก็น่าแปลกใจสำหรับเขา
งุนงงนอนไม่ได้ตัดสินใจลุกเปิดไฟสำรวจรอบห้อง
รู้สึกว่าเฮ้ยแปลกแล้วนะมีเหมือนคนเดินที่ปลายเท้า
แล้วมีเสียงน้ำไหลแล้วก็หยุดไป
ไปเจอแปลกที่สามคือมีข้อความเขียนคำว่าตาย
ข้อความที่เขียนคำว่าตายแล้วร่องรอยที่ระบุไม่ได้
ว่าเป็นรอยมือหรือรอยเท้าอยู่บนผนังกำแพง
ข้อความนี้ แล้วเขียนโดยใช้สีแดง แล้วร่องรอยนี้ อุ้ยตาย นั่นสิคะ
ฝ่ามือหรือฝ่าเท้าหรืออย่างไร แปลกต่อไปครับ
เตียงเป็นเตียงคู่แล้วมีเหรียญบาทวางไว้ที่
หัวเตียงทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มี อีกฝั่งก็มี
มันคือยังไงล่ะเนี่ย หรือกลัวเหรียญบาทจะเหงา
เลยต้องมีเหรียญคู่วางไว้ด้วยแต่แยกอยู่คนละเตียง
เตียงละหนึ่งเหรียญ หนักที่สุด เปิดระเบียงออกไปอืม
ปั๊บจ๊ะเอกับ สารพระภูมินี่ทำไมมาตั้งอยู่ตรงนี้
ผู้โพสต์ก็เลยบอกว่าสารพระภูมิอยู่ตรงระเบียงแปลกนะ
แปลกตรงที่ผมเนี่ยนอนอยู่ชั้นห้าหน้าระเบียงก็ไม่ได้กว้าง
อะไรขนาดนั้นทำไมมีสารพระภูมิมาตั้งแบบนี้
แล้วรอยเท้าตรงใกล้ตัวผมที่ฝาผนังก่อนนอน
มันก็คือมันคืออะไรอะตรงหัวนอนมีเหรียญบาทอีก
เขียนคำว่าตายข้อความนั้นก็เพิ่งจะสังเกตเห็น
ล้วนแล้วแต่สร้างความขนลุกขนพองสยองกล้าวและหลอน
คนในโลกออนไลน์เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะ
คอมเมนต์กันเยอะว่าเรื่องเหรียญบาทเนี่ยถูกเอาไปวางไว้ที่หัวเตียง
มองตามความเชื่อเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นการซื้อที่เปิดทางหรือเปล่า
หรือสารพระภูมิหลายคนก็มีการตั้งคำถามเหมือนกันว่า
แล้วทำไมต้องไปตั้งตรงนั้นจริงแล้วปกติสารพระภูมิจะตั้งกลางแจ้งเนาะ
ถูกไหมฮะหน้าบ้านกลางแจ้งในที่โล่งและไม่มีเงาบ้านทับ
บางคนบอกว่าเอ๊ะนี่เป็นโรงแรมเดียวกันกับที่เคยมีคนเอาไปเล่าเรื่องในรายการผีหรือเปล่า

คนพยายามตามหา ผมก็ไม่รู้คำตอบจริงๆอะ ก็พยายามจะช่วยหาแล้วนะ ค่ะ อืม

มีคนถามว่าแล้วเจ้าของคลิปตกลงคืนนั้นได้นอนไหม
จากชั้นห้าลงมาชั้นสอง เป็น
อยู่ห้องสภาพแบบนี้นอนหลับต่อไหม ไม่หลับค่ะเผลอจะย้ายโรงแรมเอาอะ
ฉันแล้วก็นอนไม่หลับจนกระทั่งสว่างเพราะอะไร

โรงแรมที่ไหนชื่ออะไรอยู่ในจังหวัดไหน
แต่เอาเป็นว่าเขาขอแชร์ประสบการณ์ใครเคยมีเรื่องราวแปลกแบบนี้

หรือมีคำแนะนำอย่างไร ลองบอกกันมาได้เหมือนกัน
ถ้าไม่นับว่าโรงแรมที่เขาแต่งให้เป็นโรงแรมบรรยากาศสุดสยอง
เหมือนเป็นโรงแรมผีอย่างนั้นก็อีกต่างหากหนึ่งนะ
แต่อันนี้คือตั้งใจจะไปนอนโรงแรมสบายไง
ที่บอกว่าเหมือนกับดวงจะตกถอยออกมา
ถอยรถมาเอาไปชนกับรถอีกฝั่ง
เอานี่นั่น เขาเลยบอกว่าทำยังไงดีอะคนเลยบอกว่า
พี่เอาจริงนะถ้ามองตามความเชื่อ
พี่เจอแบบนี้พี่แก้ดวงก่อนเลยทำบุญเพื่อความสบายใจ
หรือบางคนเขามองว่าก็ไม่มั่นใจนะว่านี่เป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
เพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลก็มีคอนเทนต์หลายรูปแบบ
แต่เอาล่ะครับเดี๋ยวรอฟังเจ้าตัวชี้แจงเพิ่มเติม
หรือมีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไป